เอาผิด สองร้อยสามสิบห้า สวนะครับว่าขัดจริยธรรมครับนายพนัสทัศนียานนท์นะครับ
อดีตคณะบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ
ท่านยื่นหนังสือต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
หรือว่าปปชเมื่อสิบแปดกรกฎาคม
เมื่อห้ากรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
เพื่อขอให้ไต่สวนสวสองร้อยสามสิบห้าคนที่ฝ่าฝืน
และไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอันมีลักษณะร้ายแรง
สัปดาห์เท่านั้นได้มา ห้าพันแปดร้อยยี่สิบห้า รายชื่อ

ยังมีคนติดต่อมาขอลงรายชื่ออีกนะครับ

เพราะต้องการเร่งส่งเรื่องให้กับปปช.
ก่อนการประชุมรัฐสภา สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
ซึ่งจะมีการเสนอชื่อคุณพิธาใช่ไหมครับ
ซึ่งขั้นตอนหลังจากนี้ถ้าหากว่าปปชไม่รับเรื่องนะครับ

แต่ประเด็นอยู่ที่ระยะเวลาการพิจารณามากกว่า

เมื่อปปชรับเรื่องไว้พิจารณาแล้วนะครับ
จะใช้เวลานานเพียงใดในการพิจารณา
ซึ่งอาจจะเกิดการดองเรื่องเอาไว้ได้ครับ
คุณผู้ชมคะมีรายงานตอนเวลาสักบ่ายโมงของวันนี้นะคะ

ปรากฏว่ามีแฮคเกอร์เข้าไปโจมตีแอปพลิเคชันนี้
ก็จะมีการส่งข้อความขึ้นเตือนเป็นข้อความแปลกขึ้นมานะคะ
อย่างเช่นก้าวไกลนัมเบอร์วันนะคะหรือว่าลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหน
เนี่ยเห็นไหมคะ นี่เป็นข้อความแปลกๆที่ขึ้นมานะคะ
ซึ่งล่าสุดผู้มนุยการประชาสัมพันธ์ของกรกต.
ได้แจ้งผ่านไลน์กลุ่มภารกิจกรกต.
ซึ่งสมาชิกก็จะเป็นสื่อมวลชนแต่ละสำนักเนี่ยนะคะ
ทำให้มีข้อความประหลาดแจ้งเตือน
ซึ่งก็ได้แจ้งดำเนินการปิดระบบไปเรียบร้อยแล้วค่ะ